คุณนี่เดี๋ยวราเมนเนี่ยคุณกินก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวไปก่อน
พูดถึงปลาดิบแล้วเนี่ยบางคนก็นึกถึงซูชิถูกไหม
ซูชิเนี่ยพูดถึงราคามันค่อนข้างจะแพง

เป็นปลาดิบด้วยใช้วัตถุดิบแพงหรืออะไรต่าง
นานาหาทานก็แหมต้องไปร้านหรู
แต่ว่าร้านที่จะพาไปทานร้านนี้เนี่ยเป็นซูชิที่อร่อยมาก
ในราคาประหยัดสบายกระเป๋าด้วยค่ะ
ไปร้านนี้เลยซูชิย่างไฟ
ร้านนี้เนี่ยชื่อร้านว่าอีสานอินดี้ซูชิย่างไฟ
บอกก็รู้เลยเป็นอาหารผสมผสานอีสานญี่ปุ่น
เดี๋ยวดูว่าอีสานหรือเปล่านะคะ
นี่อยู่ที่บริเวณสตรีทฟู้ดหอเจี๊ยะนะคะ
โครงการชัยนาธาวศาลายาอำเภอพุทธมณฑล

เป็นร้านของคุณไกรวิทย์แก้วโมลีค่ะ

แล้วก็ผันตัวเองออกมาเปิดกิจการเองแบบนี้ ค่ะ
เขาทำเองกับมือทุกขั้นตอนเลยนะคุณ

ใช่ก็ทำกับมือทุกขั้นตอนเลย
คือซูชิเนี่ยมันก็จะคล้ายกันคุณเห็นหน้าตาไหม

แต่ว่าที่ร้านนี้เนี่ยเขาจะนำซูชิมาย่างไฟร้อน

ใช่ค่ะเนื่องจากว่าบางคนอยากทานซูชิ
แต่ว่าไม่ทานอาหารดิบไงคุณ

ถูกต้องเนี่ยเขาก็จะเอาไฟมาย่างแบบนี้ค่ะคุณ

มาร้านนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากทานซูชิ
คุณทานได้ทุกเมนูทุกอย่างเลย
เพราะว่าเขาใช้ของพรีเมียมมีคุณภาพด้วย
และที่สำคัญคือขายไม่แพง
เป็นซูชิคำโตที่คุณเห็นเนี่ยคำไม่เล็กนะหน้านี่แน่นเลยนะคำละสิบบาท
เท่านั้นเอง ถูกมากคุณดูอะปลาไม่ได้มาเป็น ถูกมาก
นะปลานี่มาเป็นชิ้นเลยนะคะเมนูก็มีเยอะแยะมากมาย
มีทั้งซูชิปลาแซลมอนปลาฮามาจิทูน่าปลาไหลอะไรเยอะแยะมากมาย

จากวัตถุดิบต่างที่ทางร้านเขาใช้ของดีแล้วเนี่ย

คือซอสที่ร้านเนี่ยเขาราดหน้าซูชิ
มันเป็นซอสมิโซ

ซอสมิโซจะมีความหวานหอม

ก็จะได้รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ด
แล้วก็เพิ่มรสชาติอีกชั้นหนึ่งด้วย

สไปซี่ก็จะมีความแบบเผ็ดเปรี้ยวนิดนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นพ่นไฟไปเลยค่ะคุณ

บางทีบางคนบอกว่าทานดิบไม่ได้เลย
พอพ่นไฟแบบนี้มันทานได้นะคุณนะ
ดิฉันเป็นคนนึงนะที่กินแบบนี้ได้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งลีลาในการทำอาหารของร้านนี้ของเชฟญี่ปุ่นเขานะคะ

แล้วที่สำคัญคือเวลาย่างไฟแบบนี้

คุณนึกออกไหมมันจะเป็นกลิ่นไหม้หอมขึ้นมานิดนึงนะคะ
สำหรับใครที่อยากลองชิมไปกันได้เลย

ร้านอีสานอินดี้ซูชิย่างไฟ
บริเวณสตรีทฟู้ดหอเจี๊ยบ

ไม่ได้เป็นแบบว่าซูชิอีสานนะ
แต่ว่าเป็นแบบฟิวชั่นนิดนึง

ถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะ